แต่เสาตะเคียนเราหาคำตอบให้เลย
เสาตะเคียนที่มีน้ำมันไหลออกมานะฮะ

ทางอาจารย์จากคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ท่านก็ชี้แจงเอาไว้อย่างนี้นะครับ
รองศาสตราอาจารย์ดรสารวุฒิสังแก้ว
ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาป่าไม้คณะวรรณศาสตร์

บอกถึงกรณีพบน้ำมันไหลออกมาจากต้นตะเคียน
จนมีการวิพากษ์วิจารณ์ก็คือก็ทั่วประเทศนะครับ

ว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์อาจมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่
อาจารย์สารวุฒิบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องปกติมาก

ตะเคียนเป็นไม้ในวงยางนา
ซึ่งทุกชนิดในสกุลยางนาจะมีท่อน้ำมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ท่อน้ำมันจะมีสารประกอบคล้ายกับน้ำมันบรรจุอยู่ในเนื้อไม้
เมื่อถูกความร้อนก็มีโอกาสที่น้ำมันจะไหลออกมาได้
โดยเกิดได้ทั้งกับต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่และต้นไม้ที่ตายแล้ว
ในการเกิดเนี่ยมันมันหรือการตกน้ำมันเนี่ยมันจะเห็นได้ทั้ง ในไม้ ตายแล้ว
อย่างกรณีนี้หรือว่าไม้สดเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าเอาข้างจริงในส่วนที่เป็น แก่นไม้เนี่ย
แก่นตรงกลางก็คือส่วนของ เนื้อไม้ที่ตายแล้ว
ซึ่งซึ่งเราไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ซึ่งมันไอ้ส่วนที่เป็นกำเวนหรือท่อที่มันมีน้ำมันบรรจุอยู่เนี่ยมันก็ยังอยู่ในเนื้อไม้นั้น
ทีนี้พอมันมีความร้อนเนี่ยของเหลวซึ่งซึ่งมีลักษณะเหมือนน้ำมันที่อยู่ในท่อนั้น

นี่คือหลักตามธรรมชาติของไม้ตะเคียนเลยนะครับค่ะ
ศาสตราจารย์ดรสารวุฒิบอกด้วยว่าตัวน้ำมันที่ออกมาจากต้นตะเคียน

นะฮะอันนี้ได้ยินกันอยู่แล้วชันนะ
ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นนำไปใช้ในการยาเรือ
นำไปใช้เป็นขี้ใต้สำหรับจุดไฟ
พร้อมกับบอกว่าหากเราต้องการนำน้ำมันจากต้นไม้สกุลยางนา
ไม่ใช่แค่ตะเคียนเท่านั้นมีหลายชนิด
ถ้าจะเอามาใช้ก็แค่ใช้มีดเฉือนเข้าไป
แล้วก็สุมไฟให้เกิดความร้อน
เดี๋ยวน้ำมันตัวนี้มันก็จะไหลเยิ้มออกมา
แล้วเราก็เอาไปใช้นะครับ
ส่วนเนื้อไม้นับว่าเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความแข็งแรง

จึงนิยมนำไปใช้ในการก่อสร้าง
ทำสะพานทำไม้หมอนรถไฟ

ที่ว่าไปขุดเจอต้นตะเคียนอยู่ใต้น้ำเนี่ย

เนี่ยสามสิบแปดต้นเพราะว่าต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ

ว่าจะมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่
ทางอาจารย์สารวุฒิท่านบอกว่าเรื่องนี้
มันก็เป็นสิ่งที่คิดกันขึ้นมา
หรือว่าจินตนาการกันขึ้นมา

ถามว่า มันเกี่ยวอะไรกับอาถรรพ์หรือเปล่า
ผมผมมองว่าในในเชิงวิทยาศาสตร์แล้ว
มันไม่มีเกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ
ถ้าเราอยากจะไปมองเกี่ยวกับอาถรรพ์

ไม้ที่พระพุทธเจ้าประสูติเนี่ย
ต้นสาระเนี่ยก็เป็นพันไม้ในวงยางเหมือนกัน

ทีนี้สมมติว่ามันมีมันต้องมีน้ำมันตกได้เหมือนกันนะครับ
อยู่ในสกุลใกล้เคียงกับตะเคียนทองเราเนี่ยนะครับ

ต้นสาระที่พระพุทธเจ้าประสูติเนี่ย
มันตกน้ำมันเราจะคิดว่ามันมีวิญญาณอยู่ในนั้นไหม
ซึ่งเราก็คงไม่กล้าคิดถูกไหม
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่คิดไปเองทั้งนั้นนะครับเรื่องนี้

สำหรับสถานการณ์ต้นตะเคียนในไทยนะฮะ

ป่าดิบแร้งดิบชื้นตามลำน้ำ
ตะเคียนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามนะครับ
ถ้าอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ก็ไม่สามารถตัดได้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนอนาคตจะมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมอะไรหรือไม่อย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง

แง่ของความเชื่อแล้วก็หลักทางวิทยาศาสตร์